อีกหนึ่งเรื่องที่รอดูรอลุ้นกันแบบไม่ต้องพักนะคะสำหรับกรณีอดีตรองนายกชื่อย่อยอยักษ์
ที่ทนายตั้มได้ออกมาเปิดประเด็นเอาไว้ตอนแรกเปิดประเด็นว่าสามีของผู้หญิงคนนึงมาปรึกษา
ว่าไปเจอรูปภรรยาเป็นชู้กับอดีตรองนายกชื่อดังที่ถ้าพูดชื่อใครก็รู้จัก
มีการใบ้ตัวยอยักษ์ออกมาจนกระทั่งอดีตรองนายกคนนั้นฟ้องกลับครอบครัวของผู้หญิงคนนี้
ที่เห็นในภาพเนี่ยที่ว่าถูกกล่าวอ้างว่าเป็นชู้เนี่ยฟ้องทั้งผู้หญิงฟ้องทั้งสามี
ฟ้องทั้งพ่อแม่ของผู้หญิงด้วยว่าร่วมกันช่อกงเขาจะขอเรียกเงินสินสอดคืน
เพราะลักษณะเหมือนจะแบบอุ๊ยรักจริงหวังแต่งมีการไปทำพิธีสู่ขออะไรกันมา
คือล่าสุดเนี่ยนะคะพนักงานสอนอบางยี่ขันเนี่ยมีการสรุปสำนวนส่งฟ้องศาลไปแล้ว
เพราะว่าอดีตรองนายกเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้วแล้วอะค่ะ
สารก็นัดผัดฟ้องไปเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
ฝ่ายหญิงสามีและแม่ฝ่ายหญิงไปสารรับทราบข้อกล่าวหา
แต่พ่อฝ่ายหญิงไม่ยอมมาสารตอนนี้ถูกออกหมายจับ

ลงรักอยากให้ผู้หญิงมาดูแลก็เลยหอบทรัพย์สินไปสู่ขอกับพ่อแม่ฝ่ายหญิง

ทองคำน้ำหนักหกสิบบาทหนึ่งล้านหกแสนบาท
เงินสดให้ซื้อรถสามล้านซื้อบ้านให้สามล้าน
เข้าบัญชีอีกสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท

รวมแล้ว สิบเก้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท

นี่เป็นข้อมูลที่เป็นบันทึกคำให้การ
ในสำนวนของตำรวจในการบันทึกคดี

วันนี้ทนายตั้มก็เลยไปพร้อมกับคุณกอสามีของฝ่ายหญิงนะคะ
ไปสอนอบางยี่ขันแจ้งความกลับอดีตรองนายก
ข้อหาแจ้งความเท็จและให้การเท็จ
เขาบอกเหตุการณ์สู่ขอไม่ได้เกิดขึ้นจริงพิธีมั่นเอ่ยสินสอดเอ่ย
ว่าตัวเองสามารถเรียกคืนทรัพย์หรือสินสอดได้
เพราะอะไรก็อดีตรองนายกคุณมีภรรยาที่แต่งงานจดทะเบียนอยู่สิบปีแล้ว
คุณจะไปแต่งงานกับคนอื่นอีกได้ยังไง
ทนายตั้มบอก แล้วพอเขารู้ว่าทนายตั้มจะแถลงเปิดประเด็นเรื่องนี้
เมื่อวันที่เก้ามกราคมอดีตรองนายกพาภรรยาไปหย่าค่ะ
ที่ว่าการอำเภอสามพรานที่จังหวัดนครปฐมแปดโมงห้าสิบสามนาที
ทนายตั้มแถลงข่าวหนึ่งชั่วโมง
เพื่อเปลี่ยนสถานะตัวเองให้เอื้อต่อการดำเนินคดี

ทางอดีตรองนายกคนนี้เนี่ยนะครับได้ใช้เล่ห์กล
นะครับในการที่จะให้ข้อข้อกฎหมายว่าจะขอคืนทรัพย์สินที่มีการไปมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โดยการทำตัวเองให้โสด
อดีตรองนายกเนี่ยกับภรรยาซึ่งตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วด้วยนะครับ
ได้มีการไปจดทะเบียนหย่ากัน
ส่วนทรัพย์สินที่บอกว่าให้ฝ่ายหญิงไปซื้อคอนโด
ลูกความเขาบอกว่าเขาซื้อคอนโดสามล้านที่ว่าที่บอกให้เงินสามล้านมาซื้อบ้านซื้อคอนโดนั่นนะคะ
ลูกความบอกเขาซื้อมาตั้งแต่ปีหกสองแล้ว
อดีตรองนายกเพิ่งรู้จักกับฝ่ายหญิงปีหกห้า

เขาซื้อไปตั้งแต่สามปีก่อนสี่ปีก่อนนู้นแล้ว
ส่วนเงินที่อ้างมาบอกว่าให้ไปยี่สิบล้านเนี่ยเป็นการอ้างลอยไม่มีหลักฐาน
ถ้าคุณบอกคุณเป็นให้เป็นสินสอดมีพิธีสู่ขอจริงขอรูปหน่อยได้ไหมขอดูหน่อย
ไม่จริงครับมันไม่มีพิธีสู่ขอเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีการอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าจะบอกว่ามีจริงนะเอาผมท้าเลยครับให้เอาภาพในงานมาสักนิดนึง
ผู้หลักผู้ใหญ่มีใครไปงานบ้างนะครับเพื่อนๆก็ได้พิธีใหญ่โตขนาดนี้
แล้วตัวเองเวลาไปไหนเนี่ยก็มักจะถ่ายรูปกับผู้หญิงไปโชว์เพื่อนอยู่แล้วนะครับ
และไอ้พิธีสำคัญที่บอกว่ารักรักจริงรักผู้หญิงจริงนะครับ
ทำไมถึงไม่มีไม่มีมาโชว์ล่ะไม่เห็นมีรูปมาเลยก็มีแต่คำกล่าวอ้างขึ้นมาลอยๆเท่านั้นเอง
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตามที่ถูกฟ้องด้วยเขารู้แค่ว่า
ภรรยาเขานอกใจเขาเลยจะฟ้องหย่าเพราะภรรยาไม่ยอมหย่าและจะฟ้อง
ชู้ด้วยมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวแบบนี้ล่าสุดภาพหลุดแชทหลุด
ผู้ชายผู้หญิงเรียกกันผัวผัวเมียเมียบอกพรุ่งนี้จะได้เจอ
เมียแล้วฝั่งผู้หญิงส่งตอบกลับไปบอกว่า พรุ่งนี้ขอเลื่อนไป
ก่อนนะจ๊ะพี่ก๊อฟเขาป่วยไม่สบายเมียต้องอยู่ดูแลเขาก่อนจ้ะ
แล้วก็โพสต์ภาพตัวเองเหมือนถ่ายกับกระจกคือเปลือยทั้งตัว
ครับ ฝ่ายผู้ชายก็บอกว่า ไม่เป็นไรแค่ได้เห็นจุดจุดเมียผัวก็ดีใจแล้ว
ชื่นใจแล้วไว้พี่เขาหายแล้วค่อยคุยกันต่อนะจ๊ะ
อันนี้หลายคนก็เลยบอกว่าอ้าวแบบนี้รองนายกก็ต้องรู้สิว่าฝ่ายหญิงมีสามีอยู่แล้วอะ
เขาพูดชื่อออกมาขนาดนั้นน่ะจะบอกว่าไม่รู้จริงเหรอ
ทีมข่าวเราพยายามติดต่อไปที่อดีตหญิงคนสนิทของอดีตรองนายกแต่ว่าเธอไม่รับสายนะคะ
ก็เลยลองโทรไปหาอดีตรองนายกเผื่อจะมีอะไรชี้แจงเพิ่มเติม
คำตอบสั้นที่ได้มาคือไม่มีอะไรจะพูด
เบื้องต้นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกนะคะว่าคดีนี้มีการส่งสำนวนฟ้องร้องอดีตสาวคนสนิท
พ่อแม่ฝ่ายหญิงแล้วก็นายกอล์ฟคือสามีฐานช่อโกงอัตราโทษไม่เกินสามปี
ยื่นคำร้องผัดฟ้องผู้ต้องหาไปห้าครั้งสิบเจ็ดธันวาคมครั้งที่สอง
ยี่สิบสอง ธันวาคมครั้งที่สาม ยี่สิบแปด ธันวาคมครั้งที่สี่
สาม มกราคมครั้งที่ห้าและเก้ามกราคมครั้งที่หกนะคะ
ตอนนี้เหลือเวลาพิจารณาคดีช่วงผัดสุดท้าย สิบห้า มกราคมนี้
แต่ผู้ต้องหายืนยันร้องขอความเป็นธรรมเข้ามา แล้วก็พบว่าคำให้การของอดีตรองนายกไม่ครบถ้วน
เลยมีการสั่งให้ไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก่อนที่จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าพิจารณาพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวนโดยละเอียดรอบคอบ
และจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งคู่ อืม ทางอดีตรองนายกยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเลย
ใช่ค่ะ ก็เขาก็รอฟังกันอยู่ว่าเออท่านจะว่ายังไง
จะยืนยันเหมือนเดิมไหมว่ามันไม่ใช่ มันไม่จริง
หรือจะฟ้องร้องแบบไหนอะไรยังไง ใช่ค่ะก็ติดตามตอนต่อไปเอา